มาติดตามอาการของคุณปอทฤษฎีกันค่ะ
โดยรวมตอนนี้ยังคงทรงตัวอยู่ค่ะ
ทางด้านทีมแพทย์ก็ยังเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
ขณะเดียวกันผู้จัดการส่วนตัวของคุณปอบอกว่า
ต่อจากนี้ไปอาจจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วนะคะ
กลัวการสื่อสารนั้นจะผิดพลาดค่ะ
เป็นเวลาสองเดือนเต็มแล้วนะคะที่พระเอกหนุ่มปอทฤษฎี
พักรักษาตัวด้วยโรคไข้เลือดออกขั้นวิกฤต
ที่หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ
อาคารสมเด็จพระเทพรัฐโรงพยาบาลรามาธิบดี
ซึ่งบรรยากาศเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวัน
ยังคงมีสื่อมวลชนจากหลากหลายสำนัก
ปากหลักเฝ้าติดตามอาการของคุณปออย่างต่อเนื่องค่ะ
ก่อนที่ในช่วงเย็นอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ผู้จัดการส่วนตัวจะออกมาเผยกับสื่อมวลชนว่า
หลังจากนี้ไปอาจจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการของคุณปอน้อยลง

เนื่องว่าระยะนี้อาการก็ยังทรงตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
และอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้จากข้อมูลที่ออกสื่อไปนะฮะ

หรือว่าประกาศจากโรงพยาบาลเท่านั้นพอ
เพื่อเป็นการให้ข้อมูลรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนเหมือนกันค่ะ
ในเรื่องความคืบหน้าของการรักษา
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คืออาจจะเป็น สองสาม วันครั้งหนึ่งนะครับ
เราไม่อยากพูดอะไรที่เป็นทรง
เพราะความคืบหน้าก็คือเดิมๆนะครับ
มันจะทำให้หลายคน ไม่เข้าใจนั่นคือหนึ่ง
และอันที่สองคือการมาออกมาพูดเนี่ยบ่อยๆนะ

อาจจะทำให้ บางคนเขาอาจจะไม่ได้คิด ตรงไปตรงมา
ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเป็นทีมแพทย์นะครับ
อย่างนั้นจะเหมาะกว่า รายละเอียดจะได้ไม่ไม่ตกหล่นด้วย
และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะที่น้องมะลิซุปตาตัวน้อย

ในวันเด็กแห่งชาติพร้อมกับคุณแม่โบแวนด้าค่ะ
อาน้ำอ้อยก็เผยว่าน้องมะลิมีความพร้อมเป็นอย่างดี
ส่วนเรื่องค่าตัวที่หลายคนจับตามองขอไม่ชี้แจง
จากหลานสาวไม่ใช่ดาราแต่ยอมรับว่าก็มีงานติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมาก
เป็นขวัญใจสื่อมวลชนน่ารักขนาดนี้ทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ซึ่งอาน้องอ้อยเองบอกว่าปฏิเสธไปแล้วหลายงาน
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยจะเลือกเฉพาะงานที่เหมาะสมกับตัวน้องมะลิเท่านั้นค่ะ
ของมะลิครับมะลิในงานวันเด็กครับ
เขาเชิญน้องมะลิไปเรื่องการออกงานหนึ่ง
แล้วก็เรื่องเรทของน้องมะลิเนี่ย
ขอเป็น เป็นเรื่องที่เราไม่ ไม่ ไม่พูดได้ไหม
นะครับเพราะว่าน้องยังไม่ใช่ถึงจุดที่จะเป็นเป็นดารานะคะ
เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนี่คงยังไม่ใช่
ยังแค่เป็นน้องมะลิลูกพ่อปอ แม่โบอย่างเดียวค่ะ

ก็รูปแบบนะครับถ้าเข้ากับตัวน้องได้เราก็ยินดี
แต่ว่าก็คงไม่ได้ออกบ่อย